ว่าถ้าใครนึกถึงของกินคุณชนะมีอะไรเด็ดมาแนะนำไหม
มีอยู่แล้วเพราะว่าจะพาไปกินข้าวหลามอบโอ่ง
เคยได้ยินไหม ข้าวหลามอบโอ่งหน้าตามันเป็นอย่างไร ไม่เคย
กินได้หรือเปล่าอร่อยหรือไม่ติดตามกันเลยในช่วงของ
หลามอบโอ่ง มันมีจริงๆครับ ทำเป็นเล่นไหมฮะเห็นไหมข้าวหลามจำนวนมาก
นำไปอบในโอ่งมังกรและถังน้ำมันขนาดสักสองร้อยลิตรแบบนี้
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูแปลกตาใช่ไหมล่ะ แต่การันตีความอร่อยแน่นอน ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าติดใจในรสชาติแล้วก็อุดหนุนมาอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าขายมานานนะห้าปีแล้วนะไม่ใช่แค่เริ่มขายปีสองปีนะจะบอกให้
ไปถามคนนี้ฮะลุงวิชัย และป้าสมยง วงพาเป็นสองสามีภรรยา
เป็นชาวบ้านในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีช่วยกันทำข้าวหลามนี่แหละ
ถ้าเปิดออกมาเป็นไงอะ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ น่ากินมาก
ข้างในนี่มีถั่วดำด้วยอุ้ยชอบอะมันจะมันหอมหอมหวาน
เขาบอกว่าข้าวหลามพวกนี้จะเอาไปขายตามงานวัด
และในหมู่บ้านในระแวกใกล้เคียง ดัดแปลงฮะวิธีการทำแบบโบราณมาเป็นการอบโอ่งแบบนี้
ป้าสมยงแกเล่าว่า ก่อนหน้านี้ใช้วิธีเผาแบบโบราณก็คือขุดฝังดินเลยนะ
แล้วก็ตั้งเรียงเป็นแถวยาวแล้วก็ ก่อ ไฟเผาสองด้านแต่ ก่อนเผาแบบใด
แต่ช่วงหลังมันหาฟืนยากเอางี้ลองหาวิธีแบบใหม่ไหมล่ะ
แล้วนี่นี่คือตัวอย่างของผู้สูงวัยแต่สามารถหาประโยชน์ได้ในอินเทอร์เน็ต
ไปดูในยูทูปเห็นว่ามีการนำมาอบโอ่งได้ด้วย
ลองทำดูปรึกษากับตัวสามีนั่นแหละ
ลองทำกันตายายเก่งจริงแล้วทำออกมาได้แบบนี้
เขาบอกขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากลุงวิชัยจะมีหน้าที่หาไม้ไผ่
ต้นที่อ่อนพอดีแล้วก็นำมาตัดเป็นท่อนเป็นบ้อง
ทำความสะอาดแบบนี้แล้วก็ให้ป้าสมยงน่ะ
นำข้าวที่พร้อมด้วยกะทิเตรียมไว้กรอกลงในกระบอกไม้ไผ่
แล้วก็ปิดฝาให้สนิทจากนั้นลุงวิชัยทำหน้าที่
นำข้าวหลามไปอบในโอ่งและถัง กรอก แบ่งหน้าที่กัน
กรอกป้าแกกรอกลุงแกเป็นคนจัดวางในโอ่งในถังแบบนี้
แล้วก็เผาในช่วงเวลากลางคืนเขาบอกว่าใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมง
เผาเสร็จนำมาปอกเปลือกแล้วก็เตรียมนำไปขายในเช้านั่นแหละครับ
เริ่มต้นที่สิบบาทไปจนถึงห้าสิบบาทแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์
ป้าสมยงยังบอกอีกว่าวิธีอบโอ่งช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับไม้ไผ่
มันเหมือนคละคลุ้งอยู่ในนั้นกัดเข้าไปโอ้โห หอม อร่อย
ควันออกปาก ไม่ก็รอให้มันเย็นก่อนแต่ว่ามันจะได้ความหอมละมุน ร้อน ถูกต้อง ทานมากเลยอ้าวของ